นักการเมืองฝ่ายค้านและตัวแทนกลุ่มต่อต้าน
ประธานาธิบดีบาชาอัลอาซัสของซีเรียนะคะ
ก็มีการออกมาแถลงการกรอบการเจรจาสันติภาพกับรัฐบาล
หลังจากที่มีการหารือที่กรุงริยาทของซาวดีอาระเบียค่ะ
สมาชิกพักการเมืองฝ่ายค้านของซีเรีย

รัฐบาลประธานาธิบดีบาชาอัลอาซาสกว่า หนึ่งร้อย คน
ออกแถลงการร่วมหลังหารือกรอบการเจรจาสันติภาพ
กรุงริยาทของสาวดีอาราเบียเป็นเวลาสองวัน
เพื่อกำหนดแนวทางในการเจรจาสันติภาพ

หวังยุติสงครามกลางเมืองที่ยืดเยื้อนานกว่า สี่ ปี
โดยในแถลงการระบุสนับสนุนให้มีการใช้กลไกของระบอบประชาธิปไตย

ซึ่งตัวแทนของประชาชนชาวซีเรียทุกภาคส่วน

นายบาชาอัลอัสซาสต้องลงจากตำแหน่งประธานาธิบดีซีเรีย
และต้องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนผ่านอำนาจในครั้งนี้
รายงานระบุด้วยว่าฝ่ายต่อต้านรัฐบาลซีเรียที่ร่วมหารือกันในครั้งนี้
เป็นกลุ่มที่ได้รับการสนับสนุนจากชาติตะวันตก
ซึ่งหมายถึงไม่มีผู้แทนจากกลุ่มติดอาวุธ
และกลุ่มรัฐอิสลามในอิรักและซีเรียหรือกลุ่มไอซิสรวมอยู่ด้วย
ทั้งนี้แผนการเจรจาสันติภาพซีเรียได้รับความเห็นชอบจากผู้แทน ยี่สิบ ประเทศ
ซึ่งประชุมกันที่กรุงเวียนนาของออสเตรียเมื่อเดือนที่แล้ว
โดยกำหนดให้การเจรจาสันติภาพระหว่างฝ่ายต่อต้านกับรัฐบาลซีเรีย
ต้องเริ่มต้นภายในวันที่หนึ่งมกราคมปีหน้า
เพื่อยุติสงครามกลางเมืองที่ดำเนินการมายาวนานกว่า สี่ ปี
ซึ่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น คน
และอีกกว่า สิบเอ็ด ล้านคนต้องย้ายออกจากถิ่นฐานเพื่อหลบหนีความรุนแรง